วอร์มลูกคอกันต่ออยากจะเป็นหลานย่าโม
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
อา บาด โอ้ มากอะเดี๋ยวนี้

คุณผู้ชมเพลงเนี่ยดังมาตั้งหลายปีแล้ว

ศิลปินชาวโคราชคนนี้ก็ดังเหมือนกัน

รวมไปถึงคนนี้ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บ

ล่าสุดน้องไปถ่ายรายการที่บ้านเกิด

แวะขอพรกราบไหว้ท่านเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโม

ใครไปใครมาต้องแวะขอพรท่านก่อนนะฮะ
น้องใบเฟิร์นนี่นะนอกจากจะขอพรย่าโมแล้ว
ถวายเสียงด้วยร้องเพลงนะฮะกราบเท้าย่าโมค่ะ

ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่าที่เลือกเพลงนี้
เป็นเพราะว่าเป็นเพลงที่ชื่นชอบมากเลยค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นคนโคราชได้อย่างชัดเจนเลย
เราก็ถามน้องไปว่าขอพรอะไรแม่ย่า
น้องบอกว่าปกติขอพรในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จค่ะ

รวมไปถึงตัวเลขแม่ไปขอพรถึงที่แบบนี้

วงวานบ้านป่าเพื่อก้าว

เสียงเอื้อน เสียงดีจ

คุณผู้ชมคือร้องสดนะขนาดมีเสียงลมมารบกวน
ก็ยังทำลายความเพราะของเสียงน้องไม่ได้จริง
น้องบอกว่าคุณพี่หนูมีเลขที่ชอบ

เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วถามน้องเอามาจากไหนลูกสาว เจ็ด
น้องบอกว่าเลขที่บ้านหนูเองพี่หนูว่างวดนี้มันจะหมัน
เอาล่ะสดอีกแล้วครับท่าน